แฟชั่นมาเต็มค่ะไม่ใช่ใครที่ไหน
คุณพ่ออุดมชวนชื่นค่ะที่ยังสดใสนะคะ
ไม่หวั่นแม้จะมีข่าวเฉาที่ผ่านมานะคะ
คือก็พ่อก็ยอมรับตรงเลยนะว่า
เหตุผลที่ไม่รับรางวัลศิลปินแห่งชาติเนี่ย
เพราะมองว่าตัวเองนั้นไม่เหมาะสมค่ะ
แล้วก็ยังติดเที่ยวสถานเริงรมแบบอาบอบนวดอยู่

หัวร้อนโพสต์แขวะคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า
จนเกิดเป็นกระแสร้อนในโลกโซเชียลเลยนะ

แล้วก็บอกให้ลูกชายนั้นเอ้ยใจเย็น